เมื่อวานนะครับวันสุดท้ายของการแข่งขันแต่ว่าผลงานของนักกีฬาไทยนะครับก็ยังลงแข่งขันกันในบางชนิดกีฬาแล้วก็คว้ามาได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญเงินนะครับ
วันสุดท้ายครับมีชิงชัยกันนะครับหนึ่งชนิดกีฬาก็คือแฮนด์บอลชายหาดครับที่ซูบิกประเภททีมชายแข่งแบบพบกันหมดนะครับห้าทีมทีมที่ผลงานดีสุดจะคว้าเหรียญทองไป
นัดสุดท้ายครับไทยชนะฟิลิปปินส์ สองศูนย์ นะครับ ก็ทำให้แข่งนะครับ สี่ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เจ็ด คะแนนก็คว้าเหรียญเงินส่วนเหรียญทองเนี่ยเป็นของเวียดนามที่ชนะรวด สี่ นัดได้ แปด คะแนนเต็มขณะที่เหรียญทองแดงเป็นเจ้าภาพฟิลิปปินส์นะครับสรุปเหรียญอย่างเป็นทางการฟิลิปปินส์คว้าเจ้าเหรียญทอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญทองครับที่สองเป็นเวียดนาม เก้าสิบแปด เหรียญทองและที่สาม
เป็นไทยนะครับเก้าสิบสองเหรียญทอง เก้าสิบสองทองของไทยได้มาจากอะไรบ้างไปดูกันหน่อยนะครับกรีฑาสิบสองทองเทควันโดเจ็ดทองนะครับเท่ากับยูโดนะครับแล้วก็มีจักรยานหกมวยสากล
ห้า เรือใบนะครับห้าเหรียญทองมวยไทยครับสี่เหรียญทองคาราเต้โดนะครับยิง
เปตองเวคบอร์ดได้อย่างละสองเหรียญทองและกีฬาที่ได้หนึ่งเหรียญทองนะครับ
มีจักรยานผัดผลกอล์ฟแบตมินตันยิงเป้าบิน
ยินาสติกเทเบิลเทนนิสว่ายน้ำโปโลน้ำ
ทวิกีฬาเรือพายเรือยาวมังกรนะครับฟอร์บอล
แล้วก็มีฮอกกี้น้ำแข็งวินเซิร์ฟสนุกเกอร์หมากรุก
รักบี้และปัญจักษีรัฐนะครับ